เป็นเรื่องขโมยมอเตอร์ไซค์ในร้านอาหาร

ผู้ชายคนนี้เขาเดินเข้ามาแบบลักษณะ

เอ้าแล้วมายังไงอะมาจากไหนทำไมถึงเป็นแบบนั้นลองดูหน่อยค่ะ

แปลกตรงที่ทำไมต้องเอามือไพร่หลังโดนมัดไว้ใช่ไหม

แล้วตอนแรกเนี่ยเหมือนใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหม

แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเมื่อกี้เห็นมีข้อความว่าเซ็นเซอร์

เขาดูคลิปคุณผู้ชมนี่คือร้านอาหารนะบอกก่อนเขาเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะชื่อร้านอาหารว่าครัวคุณยายอยู่ในอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่สิ่งที่คุณคิงสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพไว้ได้คุณผู้ชมลองดูนะตอนแรกที่เราเห็นเมื่อกี้เดินเข้าไป
เห็นไหมใส่กางเกงแต่งตัว แต่ว่าลักษณะมือเขาสองข้างอะ อ่าใช่
คือไพร่หลังอยู่ซึ่งที่ไพร่หลังนะเพราะว่ามันมีลักษณะเป็นเหมือนเชือก
มัดมือเขาไว้แล้วคุณดูสิพอเดินออกมาอีกจังหวะหนึ่ง
กลายเป็นว่าเอ้าไม่มีแล้วอะกางเกงหายไปเฉยเลยงง
ทำไมใส่แต่เสื้อคะเราก็เลยต้องเซ็นเซอร์แบบนี้
แล้วเขาอยู่ในร้านเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคุณ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นสักตีสามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ร้านอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกชื่อร้านครัวคุณยาย
ผู้ชายคนนี้ลักษณะเดินวนเวียนเหมือนหาอะไรสักอย่าง
ตอนแรกก็ยังใส่เสื้อใส่กางเกงอยู่ดีกางเกงหายไปได้ยังไง
มือก็มัดไพร่หลังแล้วเดินหาบางสิ่งบางอย่าง
จนในที่สุดเขาอะเหมือนไอ้มือที่ไพร่หลังอยู่อะ
เชือกหลุดเฉยเลย เชือกหลุดออกมาค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าพอเชือกหลุดออกมาเขาเหมือนกลับมาใส่กางเกง
และไอ้เชือกเส้นนั้นที่เป็นลักษณะไนลอนมันตกอยู่ตรงนี้
เออแปลกเนอะ เออเจ้าของร้านเขาก็เลยไปเจอนี่แหละ
เพราะเขาตื่นมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์มันหายไปคุณคิง
พอรถมอเตอร์ไซค์หายไปปุ๊บก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดเลยใช่ไหม
ถูกไหมสิ่งแรกปรากฏก็เจอผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมในภาพดังกล่าว
เดินไปวนรอบร้านเจ้าของร้านก็เดินตรวจสอบ
ไปเจอไอ้เชือกที่เป็นลักษณะเชือกไนลอนหล่นอยู่
คุณสิริวัลมอทิพย์อายุสี่สิบสองปีค่ะ

มอเตอร์ไซค์ของเจ้าของร้านเขาออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

เพื่อให้เชือกมันขาดแล้วหลังจากนั้นก็เลยอาจจะเป็นจังหวะที่ว่ากางเกงมันหลุดแล้วก็ไปหยิบกางเกงตัวเองขึ้นมาใส่ต่อ

ใช่ก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ออกไปแต่สิ่งที่มันน่าสงสัยคือ
เขาคาดว่าเป็นไปได้ไหมผู้ชายคนนี้ที่เดินเข้ามาสภาพนั้นมือไพ่หลังอาจถูกจับกุมมาก่อน
หลบหนีมา มีการมัดมือเอาไว้ แล้วหนี
ใช่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีการเอาเชือกกับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

เพราะเจ้าตัวบอกกลัวสุด
แต่ฉันกลัวคือกลัวเดี๋ยวจะเกิดเหตุร้ายนะคะ
อยากให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้ค่ะ ไม่รู้
ว่าจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่าด้วยนะครับฝากคุณตำรวจในพื้นที่ด้วยนะฮะ